เอาละค่ะช่วงนี้ชัดข่าวเที่ยงพาคุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอกันหน่อย
เป็นคลิปวิดีโอสาวน้อยคาราโอเกะ
ปกติแล้วก็จะเห็นสาวน้อยคาราโอเกะร้องเพลงทั่วไป
เป็นชาวญี่ปุ่นค่ะกำลังสวมวิญญาณของนักร้องจับไมค์ร้องเพลงโปรด
คลอไปกับดนตรีอย่างมีความสุขนะคะแต่ว่าขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับบทเพลง
น้องชายจอมป่วนก็เดินเข้ามาแล้วก็ผลักขาตั้งไมโครโฟนล้มลงนะคะ
โดยจากคลิปจะเห็นว่าเธอนั้นมองไปที่ขาตั้งด้วยความโมโห
นกับความผิดหวังที่ช่วงเวลาความสุขเล็กของเธอนั้นถูกทำลาย
จากนั้นก็ส่งสายตาอาฆาตมองตรงมาที่น้องชายตัวป่วนนะคะ
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่รู้สึกตัวเท่าไหร่เพราะว่ามัวแต่หันไปสนใจคุณพ่อ
ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอนี้แต่เมื่อหันกลับไปมองพี่สาวนะคะ
ก็ยืนหยุดนิ่งแล้วก็ส่งสายตาอาฆาต
นี้กลายเป็นกระแสไวรัลหรือว่ากระแสที่กำลังพูดถึงในกลุ่ม
แต่ว่าเพิ่งถูกเผยแพร่ให้ชาวเน็ตทั่วโลกได้ชมเมื่อเร็วนี้
ซึ่งตอนนี้คลิปนี้นะคะได้ถูกแชร์ไปกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครั้งแล้ว
ความน่ารักน่าชังของเด็กทั้งสองคนค่ะ